คืออย่างที่บอกว่าสาระสำคัญของพระเครื่องก็ดีหรือว่า วัตถุต่างเนี่ยนะคะ
อย่างที่หลวงพระคูณบอกว่าคือมันเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติ
สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวสิ่งของแต่อยู่ที่หลักคำสอน
ให้คนเห็นแล้วเนี่ยนึกถึงท่านนึกถึงคำสอนของท่าน
แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติคนที่มีไว้ครอบครองมีไว้บูชาว่า
เราต้องคิดดีเราต้องทำดีเหมือนพ่อค้าขายทุเรียนคนหนึ่งที่โคราชค่ะ
ห้อยหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่เหมือนกันบอกว่าเลื่อมใสในคำสอนมาก
ยึดติดมาเป็นคติประจำใจประจำวันแล้วก็ใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีมา
จนถึงทุกวันนี้นะคะพ่อค้าทุเรียนคนนี้ก็คือ
นายโยธินทาทองอายุหกสิบหกปีค่ะเขาตั้งแผงขายทุเรียนอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพ
ในตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาก็ที่โคราชนี่แหละค่ะ
และนี่เลยเห็นไหมห้อยหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่สีทองไว้ที่คอ
เขาบอกว่าคือใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยโดดเด่นไม่แพ้ทุเรียนที่วางอยู่ที่แผงเลย
คือองค์ใหญ่ด้วยสีเหลืองทองสวยงาม
ลุงโยธินเล่าให้ฟังนะคะว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเฮงคูณเฮงแปดทิศ
คล้องคอไว้ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ เหรียญนี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
เขาบอกตอนนั้นมีโอกาสได้เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อคูณแล้วก็รับเหรียญนี้จากมือของท่านเองเลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ที่มีเหรียญนี้อยู่กับตัวเนี่ยนะทำมาค้าขายก็ดีขึ้น
หยิบจับอะไรมาขายก็ขายได้หมดเลยซึ่งลุงโยธินบอกว่า
มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าวัตถุนะแต่มันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยึดถือ
แล้วก็เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของหลวงพ่อคูณที่บอกว่าให้ทำความดี
ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อคูณมาก
ตั้งใจที่จะยึดคำสอนของท่านตลอดไปแล้วก็อยากที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ย
เรียนรู้หลักคำสอนของท่านแล้วก็นำมาปฏิบัติ
เพื่อให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าได้ทุกคน
อย่างที่บอกวัตถุหรือสิ่งของเนี่ยมันไม่สำคัญไปกว่าจิตใจ
หรือว่าความคิดที่เราจะต้องทำดีเหมือนอย่างที่หลวงพ่อคูณบอกอะ
ทำดีก็ได้กับตัว ถูกต้อง ต่อให้มีวัตถุมงคลไป ถ้าทำไม่ดี
วัตถุนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถูกต้องนะฮะถึงจะแขวนพระอะไรดี
แต่ขับรถประมาทรถคว่ำเราก็บาดเจ็บได้เหมือนกัน นะฮะ ครับผม ใช่ครับ